มาดูความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพแอ๋มกันหน่อยนะครับ
หลังจากที่สารจังหวัดขอนแก่นนัดสืบพยานฝ่ายจำเลย
เปรี้ยวเองก็สารภาพว่าพลั้งมือไปจนทำให้แอมนั้นเสียชีวิต
วันนี้เป็นการสืบพยานฝ่ายโจทย์นะครับ
เป็นพยานฝ่ายจำเลยที่เหลืออีกสามปากด้วยกันนะครับ
ดูหน่อยว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรกันบ้างคุณผู้ชม

ร่วมกันฆ่าหันศพนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือแอ๋มสาว

วันนี้ก็เอาตัวทั้งหมดออกจากเรือนจำกลางขอนแก่น

โดยมีนางสาวจิดามรัฐพรมคนหรือว่าเบนส์
ผู้ต้องหาที่ได้รับการประกันตัวตามสิทธิ์ของกองทุนยุติธรรม
โดยการสืบพยานเหลือจำเลยที่จะขึ้นเบิกความสามปาก
หลังจากเมื่อวานสารได้สืบพยานจำเลยไปแล้วสองปาก

โดยเปรี้ยวยืนยันคำให้การว่า
ฆาตกรรมดังกล่าวเป็นการพลั้งมือฆ่า
ไม่ได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าและก็ลงมือเพียงคนเดียว
ขณะที่นายบุญยงแก้วฝ่ายนอกนะคะเป็นทนายความฝ่ายจำเลยค่ะ
ก็บอกว่าได้นำเอกสารหลักฐานไปเสนอตามกระบวนการ
เพื่อพิสูจน์ว่าจำเลยไม่ได้มีการไตรตรองไว้ก่อน
ก่อนการเกิดเหตุแต่เกิดจากการพลั้งมือ
ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการอำพรางศพก็ซื้อหลังจากที่แน่ใจว่า
เนี่ยเสียชีวิตแล้วไม่ได้มีการตระเตรียมไว้ล่วงหน้า
แล้วก็ยอมรับนะคะว่าได้ร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นทำลายศพจริง
ยกเว้นนางสาวเบ้นที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ถูกดำเนินคดีเพียงข้อหาคือรับของโจรเป็นข้อหาเดียวเท่านั้นเนี่ยนะคะ
ส่วนการเรียกร้องค่าเสียหายในทางแพ่งที่ครอบครัวผู้เสียชีวิตเรียกร้องเป็นเงิน สิบ ล้านบาท
อันนี้ต้องต่อสู้กันตามกระบวนการแล้วก็ขึ้นอยู่กับดุลยพินิษฐ์ของศาล
ที่สารท่านจะตัดสินว่าสมควรที่จะจ่ายค่าเสียหายตามที่ญาติของแอมเนี่ยร้องขอหรือไม่อย่างไร
ทั้งนี้ค่ะคาดการณ์ว่าการสืบพยานฝ่ายจำเลยสามปากจะเสร็จสิ้นในวันนี้
และตามขั้นตอนของศาลก็จะให้คู่ความทั้งสองฝ่ายแถลงปิดคดีภายในระยะเวลาที่ศาลกำหนดไว้ด้วย ครับ